คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับ
ประชาชนผู้บริโภคก็ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น
การขายของที่ราคาไม่แพงทำเลดีแล้วก็มีของให้เลือกหลากหลาย
เป็นจุดสำคัญในการดึงดูดนักช็อปเข้าไปช็อปที่ห้างนี้จำนวนมาก

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เปิดให้บริการยาวนานกว่า สี่สิบ ปี ที่ขายของครบวงจรแห่งแรกในย่านนี้
สมัยก่อนนี่ตัวเองยังเรียนหนังสืออยู่

แล้วก็ ธุรกิจครอบครัวก็คือเป็นธุรกิจค้าขาย

เราก็ควรจะอิงธุรกิจค้าขาย

แรกๆเราเปิดซูเปอร์ขนาดย่อมด้วยซ้ำ

ความแตกต่างระหว่างห้างสรรพสินค้าทั่วไป
อันดับแรกคือความได้เปรียบด้านทำเล
เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดต่อรถ
เพื่อเดินทางเชื่อมไปยังพื้นที่อื่น
เช่นถนนเสรีไทยมีนบุรี
นอกจากนี้พื้นที่หลังศูนย์การค้า

มีหมู่บ้านจัดสรรนับสิบโครงการ
จุดเด่นตรงนี้เป็นที่ฝั่งนี้เลยนะคะ
มันเป็นสายซึ่งสายที่เดินทางกลับบ้าน
มันเป็นมันเป็นเป็นสายสายที่ทางกลับบ้านเยอะอะค่ะ

วินมอเตอร์ไซค์อยู่เยื้องๆด้านข้างข้างหลังห้างนี่เอง
ทุกคนที่จะต้องกลับตามหมู่บ้านต่างๆ
หรือเข้าไปทาง สุขาสาม หรือนวมินทร์อะไรแบบนี้

จึงเป็นจุดเด่นทำให้ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้ง
ยกตัวอย่างเสื้อผ้ามือสองสภาพดี

ถ้าเป็นยีนขายตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
หรือชุดเดทราคาชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ขณะที่โซนขายโทรศัพท์มือถือเป็นไฮไลท์สำคัญ
ทำให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันมาก
เช่นเดียวกับโซนเสื้อผ้าชุดนักเรียนแบรนด์น้อมจิต
ที่ยังเป็นไฮไลท์ระดับตำนานของศูนย์การค้าแห่งนี้
กลายเป็นข้อได้เปรียบในการปรับเปลี่ยนการบริหาร
หรือปรับโครงสร้างต่างได้ง่ายกว่า
เมื่อต้องพบกับวิกฤตเศรษฐกิจ
เนื่องจากเราเป็นห้างขนาดขนาดย่อม
ในการปรับเปลี่ยนในการแก้ไข
ในการแก้ปัญหาหรือในการปรับเปลี่ยน
มันยืดหยุ่นง่ายกว่าห้างใหญ่
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ส่วนหนึ่งมาจากเงินทุนหมุนเวียน
เตรียมเสนอขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ
เพื่อขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น
คิดว่า ในอนาคต คงได้มีโอกาสได้ได้มีโอกาสได้ รับการสนับสนุน

เอาไว้ต่อยอด
เอาไว้ ปรับปรุงขยาย

มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่น ตารางเมตร
ร้านค้าให้บริการกว่า ห้าร้อย ร้านค้า
แต่ละวันมีผู้มาใช้บริการเฉลี่ย ห้าหมื่น คนต่อวัน

จะขยายพื้นที่การให้บริการออกไปอย่างแน่นอน อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน